จะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูรถแท็กซี่
เอื้อต่อคนพิการแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ
ปลายปีนี้แหละค่ะจะได้เห็นรถแท็กซี่เพื่อคนพิการต้นแบบค่ะ
นายสมชายเจริญอำนวยสุขอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานด้านคนพิการในอนาคต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
มีแนวคิดที่จะทำแท็กซี่ที่เอื้อสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุขึ้น
โดยได้มีการมอบหมายให้กระทรวงส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
จัดทำโดยนำลอนดอนโมเดลจากประเทศอังกฤษมาใช้เป็นต้นแบบ
แต่เนื่องจากว่ามีราคาสูงค่ะเมื่อนำมาใช้ก็จะไม่คุ้มทุน
ก็เลยได้ร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้
ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ลักษณะของรถก็จะมีทางขึ้นสำหรับรถวีลแชร์
โดยสามารถเข็นรถวิวแชร์ขึ้นไปได้ทั้งคันค่ะ
ขณะที่ประตูก็จะเป็นระบบสไลด์ด้านข้าง

เบื้องต้นคาดว่ารถต้นแบบจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดตัวได้ภายในเดือนธันวาคมนี้
ก่อนที่จะไปพูดคุยกับบริษัทรถยนต์แล้วก็เชิญผู้ประกอบการรถแท็กซี่

มาหารือพูดคุยถึงการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว
ในอนาคตตั้งเป้าไว้นะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีรถแท็กซี่ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้สำหรับผู้พิการ
แล้วก็ผู้สูงอายุในสังคมจำนวน สองร้อย คันในกรุงเทพมหานครค่ะ